กระดาษกุบคือกระดาษแก้วขุ่นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัสขนาดประมาณสี่นิ้ว
สำหรับใส่ทองรีดที่ผ่านการลอนทองเป็นชิ้นเล็กๆมาแล้วและจะเรียกสั้นๆว่ากุบ
โดยช่างจะต้องเตรียมกระดาษกุบให้พร้อมก่อนนำไปใส่กุบหรือใส่ทองชิ้นเล็ก
ด้วยการทำความสะอาดด้วยแป้งสอซึ่งก็คือการใช้หมอนขนาดเท่าฝ่ามือ
แตะแป้งสอแล้วนำมาเช็ดด้านบนของกระดาษทุกครั้ง
และช่างจะเรียกลักษณะของการทำความสะอาดในขั้นตอนนี้ว่าการกวาดกุบ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน